คุณผู้ชมคะมีความอัดอั้นตันใจของผู้หญิงคนนึงที่เธออัดคลิปแล้วโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วคลิปนี้คนดูกว่าสองล้านครั้ง

ผู้หญิงคนนี้บอกว่าโอ้โหน้อยใจเสียใจมากเลยเพื่อนเลิกคบ

เพราะเพื่อนมาขอยืมเงินแล้วเธอไม่ให้ยืมเงิน

กลายเป็นว่าเพื่อนเลิกคบเธอเฉยเลยเดี๋ยวลองดูคลิปค่ะ
ยังไงวะว่าเลิกคบกูเพราะว่ากูไม่เห็นใจเพื่อน พูดอะไร
ทำร้ายจิตใจเพื่อนตลอด ยืมมากี่ครั้งคืนกูกันบ้าง
ไหม คืนกูบ้างไหม พูดมาได้ยังไงว่ากูไม่
ล้านเห็นกูซื้อบ้านเห็น
ขณะที่กูนั่งปลาร้ากับลูกกับผัวแต่พวกมึงไปเที่ยวแล้ว
เลิกคบกูอะไรวะ เฟซบุ๊กก็บล็อก ไอจีก็ปิดกู
ก็เพิ่งสร้างไอจีใหม่ทวิตกูก็เพิ่งเริ่มเล่น มี TikTok กูก็เพิ่งเริ่มมาไลฟ์ขายของได้ อะไรนักหนาจะยืมแต่เงิน ไม่ทำอะไรกันเลย

คุณผู้ชมเคยโดนยืมเงินไหมคะ
คุณผู้ชมทำยังไงกันคะ
เนี่ย ไม่ให้เพื่อนยืมเงินเพื่อนบอกเลิกคบเลย

ถ้าเกิดแบบเพื่อนเลิกคบเพราะเราไม่ให้ยืมเงิน
ก็หมายความว่าก็ไม่ใช่เพื่อนแท้หรอก

ก็ตัดตัดไปก็ได้นะไม่เป็นไรนะ

คือเธอบอกว่าคือเธอจะเปลี่ยนเบอร์
เพราะว่าโทรมาร้องไห้โทรมายืมเงิน
อย่างกับเธอมีเงินเป็นพันล้าน
ยืมพันสองพันเออเข้าใจ

เธอต้องมานั่งขายของออนไลน์ขายครีมกระปุกละ๓๐๐
คิดว่าเธอรวยขนาดไหนกันเนี่ย
แต่พอเธอไม่ให้ยืมกลายเป็นว่าเพื่อนหาว่าทำไมไม่ซัพพอร์ตเพื่อน
ทำไมไม่ช่วยเพื่อนยามเพื่อนลำบาก
ล่าสุดทีมข่าวของเราคุยกับผู้หญิงท่านนี้ค่ะคุณฟ้านะคะ
ทำธุรกิจส่วนตัวขายของออนไลน์ขายครีมนะคะ
เป็นเจ้าของแบรนด์ครีมของเธอเอง
เธอบอกว่าโหยคนมารุมยืมเงินเธอวันเดียวสามคน
บางคนก็ยืมซ้ำเคยยืมแล้วของเก่ายังไม่คืนมายืมซ้ำ
อัดอั้นมากจริงค่ะ
คนที่เคยยืมไปแล้ว คนที่เคยช่วยไปแล้ว ถึงขั้นที่แบบว่ามายืม
ยืมหมื่นให้ครึ่งหนึ่งแบบไม่ต้องยืมเอาไปเลยไม่ต้องคืนก็คือให้ไปแล้ว
แต่ว่าก็ยังเดือดร้อนกันอยู่อีกแล้วแบบมาซ้ำๆมันรู้สึกมันแบบมันอึดอัดอะ
แล้วไอ้พวกเก่าๆที่ยืมแล้วก็เวลาทวงก็บอกไม่มีไม่มีก็ไม่ไม่มีอะ
คนไม่มีก็ไม่รู้จะทวงยังไงมันอึดอัด
หลายคนคงมีประสบการณ์เรื่องของการถูกยืมเงิน คนก็เลยไปดูกัน
สอ ง ล้านกว่าค รั้ง นะคะ พี่อุ๋ย I know you talk funny, but I not funny. You have understand why? แต่นี่เป็นคลิปของ เธอ ที่ เธอเคย ตอ บ คำถาม ชาว If not have home,
เน็ต ว่าเธอซื้อรถแพงแล้วบ้านล่ะเธอก็เลยอธิบายว่าอ๋อบ้านนี้เป็นบ้านเก่าแล้วเสริมใหม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไอ้คลิปที่ว่าสองล้านกว่าน่ะคือคลิปที่ อัดอั้นเพื่อน ที่เธออัดอั้น
นี่เห็นไหม มาบอกไม่ซัพพอร์ต

ค่ะ ท่านผู้ชมส่งข้อความมาบอกคุณเขียนมาสอน ค่ะ
บอกใช้วิธีแก้ปัญหาคือก่อนมันจะยืมเราเรายืมมันก่อน
แต่ก็ดีก็เสียเพื่อนที่เขาไม่เข้าใจเราไปก็ไม่เป็นไรดีกว่า
ทั้งเพื่อนเสียทั้งเงินอันนี้ไม่ได้เสียเงินไงไม่ได้ให้ยืม
ดีกว่า นี่ยืมก่อนเลยโทรมายืมก่อนเลย

ใครมาขอยืมบอกเอองั้นเรายืมบ้างได้ไหมล่ะ ยืมกลับไปก่อน